มาติดตามเรื่องอนาคตของอาทิตย์ดาวสว่าง
หลังจากที่มีประเด็นนะครับเรื่องที่อดีตแฟนสาวเนี่ย
ออกมาโพสต์ข้อความว่าอาทิตย์นั้นได้พยายามต่อแยนแล้วก็ตื้อเธอ
รวมถึงมีการขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย
รวมถึงมีการบอกว่าอาจจะปล่อยคลิปแฉด้วย
ซึ่งล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีคำสั่งให้อาทิตย์นั้นออกจากราชการ

ก็จะมีการชี้แจงประเด็นนี้
พูดคุยกับทางนักเตะในวันพรุ่งนี้ด้วย
เรื่องนี้ครับมีการเปิดเผยมาจากรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่างพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ก็บอกถึงเรื่องของอาทิตย์ดาวสว่าง
ที่เวลานี้กำลังเป็นข่าวอยู่
คือแบ็คเองเนี่ยเคยรับราชการตำรวจยศสิบตำรวจตรีนะครับ
แล้วก็อยู่ในตำแหน่งพบหมู่
ฝ่ายการชาปนกิจนะครับชาปนิกิจสงเคราะห์นะครับในกองสวัสดิการ
แต่ว่าเวลานี้ก็ถูกลงโทษให้ออกจากราชการ
เมื่อวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
ในฐานที่กระทำผิดวินัยร้ายแรง
และทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันเป็นเวลานานกว่า สิบห้า วัน
และก็ไม่กลับมาปฏิบัติหน้าที่

มีหน้าที่ในการรับผิดชอบงานธุรการ

แล้วก็ไม่ลงลายมือชื่อปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้ว
แล้วก็ไม่มาปฏิบัติราชการจนถึงปัจจุบันด้วย
โดยไม่ได้ขออนุญาตลาตามระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของความรับผิดชอบ

ส่วนคดีความที่เกิดเหตุเมื่อช่วงเดือนเมษายน

รากผู้ยาวอายุกว่าสิบห้าปีแต่ว่า ยังไม่เกินสิบแปดปี
คดีนี้ครับพนักงานสอบสวนก็ทำการสอบสวน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานมาโดยตลอด
และก็สรุปสำนวนการสอบสวน
มีความเห็นควรสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการแล้วด้วยครับ
ทางฝั่งของสโมสรเชียงรายยูเนเต็ดคุณมิติติยภัยรัฐครับ
ประธานสโมสรก็บอกว่ากำลังเป็นข่าวตอนนี้เนี่ย
ตัวเองก็ทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน
อย่างที่สโมสรทราบดีทุกคนทราบกันดี
มีการเตือนรวมถึงลงโทษทุกครั้งด้วยกัน
หักเงินเดือนมาตลอดซึ่งเวลานี้ก็ยังไม่เจอตัวนักเตะด้วย
แต่คาดว่าในวันอาทิตย์นี้ก็คือพรุ่งนี้
จะมีการได้พูดคุยกับตัวนักเตะครับ
ส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันฟุตบอลโยต้าไทยลีก
ที่สามสิบเอ็ดมีเตะกันห้าคู่ครับที่น่าสนใจ
ทุ่มนะครับชัยนาศที่กำลังหนีตาย
พบกับเมืองทองยูเนเต็ดแล้วก็สองทุ่มบุรีรัมยูเนเต็ดครับ
ถ้าชนะเกมนี้จะเป็นแชมป์เปิดบ้านเจอกับโปรลิสเทโรนะครับ
ลุ้นในการหนีตายเช่นเดียวกัน

วันนี้มีเตะกันสามคู่บ่ายสองคู่แรก

มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจอกับสมุทรสาคร

พบกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ